คนก็ร้อนสหนึ่งก็ร้อนสสองก็ร้อน
ลิงที่นครสวรรค์ก็ร้อน
เพราะฉะนั้นแล้วนะคะเขาก็เลยไปลงเล่นน้ำที่สระน้ำของวัดแห่งหนึ่ง
แต่ถ้าตัวไหนไม่ชอบน้ำก็ไปนั่งพักชิวใต้ร่มไม้
ใต้ร่มไม้ริมน้ำโอ้บรรยากาศสบาย

ตามแต่อัธยาศัยเลยจ้า

แดด อย่าลืมทาซันแทนด้วยนะลูก
บางตัวกระโดดน้ำนะแต่บางตัวที่ไปเกาะสายไฟระวังหน่อยนะฮะ
ฝูงลิงสมวัดเกรียงไกรกลาง

ในตำบลเกรียงไกรอำเภอเมืองนครสวรรค์

หลังจากสภาพอากาศได้ร้อนอบอ้าวอุณหภูมิเฉลี่ย สามสิบแปดถึงสี่สิบสอง องศาเซลเซียส

ผมจะ ดำดู ปะการังหน่อยเ นี่ยเป็นเป็นห่วงเป็นห่วงเหล่านี้นะ ปีนปีนอ๋อเชือกนะไม่ใช่สายไฟ ดูปะการัง ใต้น้ำ หน่อย อ่าใคร ค่ะค่ะ

ใครที่อยากเห็นความน่ารักแสนสนของลิงกลุ่มนี้ชมกันได้ตั้งแต่ช่วงสายของทุกวันค่ะ
ฝูงลิงสแหมจะพากันจับกลุ่มไปเล่นน้ำบริเวณสระน้ำของวัด
บางตัวก็จะนอนแช่น้ำนิ่งเป็นเวลานาน
คลายร้อนได้ระดับหนึ่งแล้วก็จะขึ้นไปนั่งเล่นนอนเล่นบนฝั่งอย่างสบายใจ

ใช่ ก่อนจะลงไปเล่นน้ำอีกครั้งบางตัวนี่เขาเล่นเสร็จแล้ว
ตากแดดแห้งแล้วเดี๋ยวจะลงไปเล่นอีกนะคะ
ก็จะใช้วิธีบางตัวนี่ไม่ชอบเล่นน้ำ
ใช้วิธีหลบแดดอยู่ใต้ร่มไม้ชายคาของโบสถ์
และวิหารต่างๆของวัดค่ะครับ

ว่ายน้ำมหัศจรรย์ตรงที่มุดลงไปใต้น้ำ
ดำน้ำได้ไงดำน้ำได้เหมือนคนเลยนะครับ